จากในช่วงนี้จะมีคลื่นมหาชน

คงมีประชาชนจิตอาสาหลากหลายกลุ่ม
ที่เดินทางมาให้ความช่วยเหลือประชาชนด้วยความเต็มใจ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

ท่านผู้ชมครับคำว่าศูนย์รวมใจ
หรือศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติเนี่ยเราได้ยินคำนี้มานานแล้วนะครับ
แต่ว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นคราวนี้ครับ
ทำให้เรานึกถึงภาพนี้นึกถึงคำคำนี้ชัดเจนที่สุด
คนไทยที่เป็นจิตอาสาที่คุณจุธารัฐบอกเมื่อสักครู่
นับวันจะมีมากขึ้น
แล้วไม่เฉพาะ องค์กร สำคัญสำคัญหรือบริษัทใหญ่ๆ ที่ร่ำรวย
ที่เป็นบริษัทของเศรษฐีทั้งหลายหรอกครับ
ชาวบ้านที่พอมีพอกินนี่แหละครับ
เยอะเลยครับ ที่เขาเอาข้าวเอาของ ไปร่วมแจกพี่น้องของเรา
ที่เดินทางมาที่ท้องสนามหลวง
เขาไม่ได้ร่ำรวยหรอกครับเขาพอมีพอกิน
แต่ว่าเขาก็มีจิตอาสา
พ่อค้าข้าวมันไก่คนหนึ่งบอกว่าเขาทำมาวันละร้อยกล่องทุกวัน
ทีแรกคิดว่ามีคนไปว่าจ้าง ให้เขามาทำแจกจ่าย
คุยกันไปคุยกันมาบอกไม่ใช่ครับ
ผมทำมาเองครับ แล้วผมก็ปิดร้านครับ
ผมทำมาเองแล้วผมปิดร้านที่ขายทุกวัน
มากัน สามสี่ คนในครอบครัว มาแจกจ่าย
แน่นอนครับเขาขาดรายได้ เขาเคยมีรายได้วันต่อวัน
แต่เขายอมขาดรายได้ ฉะนั้นจะเห็นว่าไม่เฉพาะ องค์กรใหญ่
บริษัทใหญ่ๆ หรือ หน่วยงานสำคัญใหญ่ๆเท่านั้นนะครับ
ร้านเล็กชาวบ้าน เขาคิดอย่างเดียวครับ
ทำอะไรได้ก็ทำช่วยอะไรได้ก็ช่วย
ฉะนั้นคำว่าทำอะไรได้ก็ทำช่วยอะไรช่วยได้ก็ช่วย
นี่แหละครับที่เขาเรียกว่า ศูนย์รวมใจ
เพราะทั้งหมดนี้ เขาทำด้วยประโยคเดียว
เขาคิดถึงในหลวงเขารักในหลวง
อยากจะทำอะไรก็ได้เพื่อนในหลวง
ฉะนั้นบรรยากาศอย่างนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่า
เราไปหาที่อื่นไม่ได้หรอกครับ
ตอนดึกตอนดื่นก็มีคนไปเก็บขยะ
คนที่ไปเก็บขยะ หลายคนเกิดมาในชีวิตไม่เคยเก็บขยะมาก่อนครับ
แต่ว่าเป็นจิตอาสาไปช่วยกันเก็บขยะ
เพื่อแบ่งเบาภาระของเจ้าหน้าที่
นี่เป็น เป็นความประทับใจที่มาพร้อมกับความสูญเสียอันยิ่งใหญ่
มีเรื่องที่ผมคิดว่าคนไทย ควรจะได้รับรู้ อยู่สองเรื่อง
ได้บอกให้กระทรวงต่างประเทศ ทำหนังสือชี้แจงไปถึงสำนักข่าว
ต่างประเทศ ซึ่งรวมทั้งสื่อต่างประเทศด้วย
เพราะว่าตอนนี้ มีการเขียนมีการวิพากษ์วิจารณ์ไปในทำนองที่เข้าใจผิด
และผมคิดว่าคนไทยเอง ช่วงเวลาที่ผ่านมาเราก็ติดตามข่าวโน้นข่าวนี้
ก็อาจจะไม่ได้ฟังสิ่งที่รองนายกวิษณุพูด ฉะนั้นก็อยากจะนำมา
นำมา อธิบายอีกทีหนึ่งว่ารองวิษณุพูดว่ายังไง
เรื่องที่หนึ่งที่รองวิศนุพูด ท่านบอกว่า
เรื่องที่จะแจ้งให้ทราบตอนนี้มีสามขั้นตอน
อันดับหนึ่งก็คือเรื่องของการขึ้นรับราชสมบัติ
จะมาเป็นลำดับแรก ซึ่งจะมีในเร็ววันนี้ นี่เรื่องที่หนึ่ง
เรื่องที่สอง การถวายพระเพลิง
จะเกิดขึ้นอีกประมาณหนึ่งปีหลังจากนี้
เรื่องที่สาม การบรมราชาภิเษก
จะเกิดขึ้นภายหลังการถวายพระเพลิงไปอีกระยะหนึ่ง
ก็ให้อธิบดีกรมสารนิเทศไปชี้แจงต่อทูต ในต่างประเทศ
เพื่อให้ทูตไปชี้แจงต่ออีกทีหนึ่ง
แต่ว่าอย่างไรก็ตามวันนี้ขั้นตอนที่หนึ่งยังไม่เกิดขึ้น
เพราะรอเวลาตามพระราชปรารภของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร
จะเกิดขึ้นแน่ในระยะเวลาหนึ่ง
ดังนั้นที่ต่างประเทศไปออกข่าวกันว่า
ประเทศไทยไม่มีพระมหากษัตริย์นั้นไม่เป็นความจริง
อาจารย์วิษณุบอกว่าคณะองคมนตรีเขาได้มีการปรึกษาและเลือกนายธานินทร์ไกรวิเชียร
องคมนตรีให้ปฏิบัติหน้าที่ประธานองคมนตรีเป็นการชั่วคราวไปพลางก่อน
เป็นการชั่วคราวไปพลางก่อน
โดยไม่ใช่ให้เป็นประธานองค์คมนตรี
และเมื่อถึงเวลาที่พลเอกเปรมได้พ้นจากการปฏิบัติหน้าที่
ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์
ก็สามารถกลับมาปฏิบัติหน้าที่ของประธานองคมนตรี
ตามปกติโดยไม่ต้องทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งใหม่
ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายทั้งสิ้น
เพราะฉะนั้น วันนี้ พลเอกเปรมจะมีตำแหน่ง
ประธานองคมนตรีและผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์
และจะปฏิบัติหน้าที่ประธานองคมนตรีไม่ได้เท่านั้นเอง
นี่เป็นสองเรื่องสำคัญที่ รองวิษณุเครืองาม

อีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมครับ
ในบรรดาพระศักดิกรที่ คลาคล่ำ
อยู่รอบกำแพงวังท้องสนามหลวงเนี่ย
คนพิการก็เป็นอีกกลุ่มบุคคลหนึ่ง
ที่ไปป่าปนเบียดเสียดตั้งแต่วันแรก
นายเลขาธิการมูลนิธิคนพิการไทยเนี่ย

ทำไมคนพิการจึงเทิดทูลจงรักภักดี
ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ไม่น้อยกว่ากลุ่มพระศักดิกรกลุ่มอื่น
ลองฟังเลขาธิการมูลนิธิคนพิการ
คุณบุญยามเสาจันทร์พูดสิครับ

ทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ

เนื่องจากพระองค์คอยเอาใจใส่ดูแล
คนพิการไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัด

ท่านก็ยังไม่เคยทอดทิ้งแล้วยังให้โอกาสทางการศึกษา
ทำให้คนพิการมีงานทำช่วยเหลือตัวเองได้
แล้วก็มีศักยภาพทางสังคมได้มีโอกาสแสดงความสามารถ
ไปสู้ระดับโลกทั้งด้านกีฬาทักษะต่างๆ
อีกคนนึงคือ ศาสตราจารย์วิริยะนามสิริพงษ์พันธ์
คนนี้ท่านผู้ชมจะคุ้นเคยเพราะว่าเป็นคนสำคัญและก็มีชื่อเสียง
อาจารย์วิริยะเนี่ยที่ตาบอดก็เพราะว่า ได้ทดลองวิทยาศาสตร์

อาจารย์วิริยะบอกว่าได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์
พระราชทานเลี้ยงคนตาบอดทุกวันปีใหม่
ในพระตำหนักจิตรดาลโหฐานทุกปี
ทรงมีอุปกรณ์สำหรับคนตาบอดเช่น
นาฬิกาที่มีอักษรเบรลของคนตาบอด
มาให้จับฉลากปีละสิบเรือน
ตัวอาจารย์วิริยะเองยังเคยได้ไปหนึ่งเรือน
เก็บรักษาไว้อย่างดีแต่ว่าก็ถูกขโมยไป
แล้วบรรดาคนพิการที่ไป รับเลี้ยง
เนี่ยถ้าใครจับไม่ได้นาฬิกาก็จะมีเข้าของเครื่องใช้อื่น
แตกต่างกันไปแต่ว่าได้ครบทุกคน
ระหว่างงานเลี้ยง ท่านทรงเคยเป่าเซ็กโซโฟนให้พวกเราฟัง
พระองค์ พระราชทานอาหารให้พวกเราด้วยพระองค์เอง
ยังความทราบซึ้งและยินดีแก่พวกเรามาก
ที่ทรงไม่ถือพระองค์เลย
จำได้ว่าพวกเราเนี่ยกินกันอย่างอร็ดอร่อย
จนนางสนองพระโอษฐ์ พูดหยอกเย้าว่า
กลุ่มนี้วางอะไรก็หาย วางอะไรก็หาย
และนี่แหละครับก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่
เวลานี้ คนพิการเยอะแยะเลยครับ
ที่เดินทางไปท้องสนามหลวง

เพราะว่าลำพังแต่จะเคลื่อนไหว

หลายคนบอกว่าไม่เคยออกจากบ้านไปไหนแล้ว
เพราะว่าไปไหนก็ลำบาก
บางคนให้สัมภาษณ์ทางโทรทัศน์
บอกว่าไม่ได้ออกจากบ้านไปหลายปี
ออกไปทีก็เป็นภาระคนอื่น

แต่ว่าคราวนี้อยู่บ้านไม่ติด
เขาก็ไปกันที่ท้องสนามหลวง

แล้วก็ยังไปกันอยู่ต่อเนื่อง
ไปด้วยเหตุผลเดียวก็คือว่า
อยากไปกราบใกล้

มอบบทกรอนเป็นแทนใจของ

ที่ไปที่สนามหลวงครับ
จะไปไหนมาไหนก็ลำบาก
แต่ก็อยากจะมาให้ถึงที่
อยู่กับบ้านก็กราบแต่จอทีวี
แล้ววันนี้ก็ยันกาย

แค่อยากมาให้ได้ใกล้ที่สุด
แค่อยากอยู่ในจุดของแถวหน้า
แค่อยากมาเปล่งเสียงแล้วกราบลา
ขอเป็นค่ารองบาท ทุกชาติไป

กาลเวลา

ล แต่รับ

ไหว มือ
พ่อไม่อยู่ ม

ฝน บน

พอรู้

ใจ
พ่อไม่ต้อง

ไว้

พอได้เดิ

พักให้หายเหนื่อย
พ่อจะอยู่ในใจ
ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายอาลัย

ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน

น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น

คณะผู้บริหารและพนักงาน
บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด
และกลุ่มอีซูซุในประเทศไทย